สาวรังสิตจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานกะดึก
ขณะที่เธอคือมีโทรศัพท์เข้าเธอ

มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาขอเงินยี่สิบบาท
บอกไม่มีให้อยู่จะมาไถกันแบบนี้ได้ไง
เธอถูกถีบรถแล้วก็ตุ้ยท้องฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ

ทำรถหนูพัง โอ้ย

พี่ผลักรถหนูทำไม ช่วย
ด้วยค่ะ ลุงลุง ลุงจับคนนั้นให้
จับคนนั้นให้หน่อย มันทำรถหนูพัง มันทำรถหนูพังเนี่ยลุงหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ย ลุงแจ้งความให้หน่อยค่ะ โอ้โห

เรียบคลองเปรมหลังหมู่บ้านไวท์ฮาวส์
ในอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ปล้นในซอยคลองเปรมกระทืบรถพังกระทืบเรา

เธอตามถ่ายแล้วตะโกนขอความช่วยเหลือ

บอกว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
โทรศัพท์เข้าก็เลยต้องจอดรถข้างทางเพื่อรับสาย
ระหว่างนั้นลุงคนนี้คนร้ายคนนี้
เข้ามาพูดบอกว่าขอเงิน ยี่สิบ บาทหน่อยสิ เธอตอบว่าไม่มีไปขอคนอื่นเถอะทำให้ผู้ชายคนนี้น่าจะไม่พอใจเลยถีบ

ลุงคนนี้ซึ่งเป็นคนร้ายก็หลบหนีไป
จากนั้นเธอไปแจ้งความแล้วก็นำคลิปมาโพสต์
เพื่อเป็นการเตือนภัยกันนะครับ

ความคืบหน้าเรื่องนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ซึ่งเป็นสะพานข้ามทางรถไฟแล้วก็เป็นจุดกลับรถตรงนี้
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง

คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ขออภัย สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับช่วงเวลาประมาณ สาม ทุ่ม
มีชายหญิงทะเลาะกันมาโดยฝ่ายผู้ชายเดินนำหน้า
ส่วนผู้หญิงเดินตามหลังแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการถ่ายคลิปมาเรื่อยระยะห่างกันประมาณสิบเมตร

ผู้ชายได้เดินตามมาข้างบ้านของผม
ส่วนฝ่ายหญิงได้ตะโกนบอกผมให้ช่วยจับผู้ชายคนนี้หน่อย
แต่ผมไม่ได้ทำตาม
เพราะผมคิดว่าทั้งคู่เป็นผัวเมียกัน
จากนั้นตัวผู้ชายคนนี้ก็เดินขึ้นถนนเรียบคลองเปรมประชากร

ส่วนผู้หญิงได้ย้อนไปเอารถจักรยานยนต์
โทรตามญาติเพื่อมารับตัวจากจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าถ้าผมรู้นะ

ผมจะไม่ยอมปล่อยมันไปเลย
แต่ผู้หญิงเขาจะมีกล้องโทรศัพท์
ว่าเขาเดินถ่ายมาเรื่อยผู้ชายที่ที่เดินมากับผู้หญิง
เคยเห็นหน้าไหม ไม่เคย ไม่เคยเห็นหน้า ผู้หญิงผมก็ไม่เคย อืมแล้วแถวนั้นเคย

เออนะฮะแต่เหตุการณ์นี้ไปแจ้งความไว้แล้ว